ในช่วงนี้นะคะมากันที่ข่าวคราวของพระเอกหนุ่มหล่ออย่างพอล ภัทรพลค่ะ
ซึ่งเขาได้ไปร่วมงานเปิดนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
พร้อมกับชี้แจงถึงสาเหตุที่ห่างหายจากวงการบันเทิง
รวมไปถึงเรื่องหัวใจที่สาวอยากรู้กันด้วยค่ะ
ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่มีแนวคิดการแสดงความจงรักพักดี
จากมุมมองของประสงค์นิกรชาวไทยที่มีต่อพระองค์
ซึ่งได้คนบันเทิงอย่างนักแสดงหนุ่ม พอ ภัทร พลเขาบอกว่าห้องน้ำนี้ก็คือ
มารับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานค่ะ
โดยเจ้าตัวเผยว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานดีของในหลวงรัชกาลที่เก้า

ให้มาร่วมชมและแสดงออกถึงความจงรักพักดีต่อพระองค์
ได้ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะ
ตลอดสามวันนี้จะเป็นการทำให้เราได้ เข้าใจ
ในสิ่งที่ท่านทำมากขึ้นตลอดระยะเวลาแบบ หกเจ็ด ทศวรรษที่ผ่านมา
อยากให้ พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ
ถ้ามีโอกาสก็แวะมาที่งานนี้ตรงมิวเซียมสยาม
นอกจากนี้นักแสดงหนุ่มยังอัปเดตถึงงานในวงการว่าขอพักไว้ก่อน
เนื่องจากอยากใช้ชีวิตส่วนตัวและมีเวลาให้กับครอบครัว
ยังเผยถึงเรื่องความรักที่คบหาดูใจกับสาวฟอน
มาเป็นเวลาสามปีว่ายังไม่เร่งรีบที่จะแต่งงาน
อยากขอใช้เวลาศึกษาดูใจกันให้มากกว่านี้ก่อนค่ะ
ว่าผมทำมามากพอแล้วล่ะเป็นสิบสิบปีแล้ว
ผมว่าตอนนี้ให้คนอื่นทำบ้างแล้วกัน

พิธีกรส่วนมากจะหนักไปทางที่ติดต่อมาเป็นพิธีกรมากกว่า
ความรักเหรอความรักก็สามปีแล้วนะครับ
คนเดินมาสามปีละก็ก็ก็ก็

ตามสบายลูก เรื่อยๆไม่ต้องรีบ
เราแค่ทำให้เขา รับรู้ได้แล้วกันว่าเราเรา

คบคุณเพราะแค่คุณน่ารักหรือคุณฉลาดหรือคุณอะไรเงี้ยคือเฮ้ย
เราเรามองยาวนะจริงจัง